ทางในการแก้ปัญหาใต้นะครับหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็เปิดเผยนะครับว่าการพูดคุยมีความคืบหน้า
ส่วนรอบต่อไปก็จะมีการหยิบยกในเรื่องของการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยเป็นหลัก
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ
แล้วก็เรียกประชุมหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงติดตามการปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
โดยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะ
ลงพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ค่ายสิรินทรตำบลเขาตูมอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี
เรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พร้อมกับตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามผลการปฏิบัติงานนะครับ
ผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่าสถานการณ์ในขณะนี้โดยทั่วไปทุกฝ่ายทำงานตามนโยบายของรัฐบาลได้ด้วยดี
พื้นที่มีความสงบเรียบร้อยมากขึ้นประชาชนให้ความร่วมมือแจ้งบ่อแส
ขณะเดียวกันเน้นย้ำไม่ให้เจ้าหน้าที่ประมาทและไม่สร้างปัญหา
รวมทั้งให้ประสานความเข้าใจกับประชาชนเป็นหลักเพื่อเสริมสร้างความสงบสุขในพื้นที่
ขณะที่พลเอกอักษราเกิดผลที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะพูดคุย สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ได้กล่าวนะครับว่าการพูดคุยสันติสุขมีความคืบหน้าไปมาก
โดยการพูดคุยรอบต่อไปจะหยิบยกเรื่องการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยมาพูดคุยกับกลุ่มขบวนการ
ซึ่งที่ผ่านมาเคยเสนอไปแล้วแต่ว่าทางฝ่ายขบวนการอยากจะเป็นคนกำหนดพื้นที่เองซึ่งก็พร้อมรับฟัง
แต่ว่าพื้นที่ปลอดภัยทางกลุ่มขบวนการต้องแสดงให้เห็นว่าไม่มีการก่อเหตุไม่มีการปะทะกันทั้งสองฝ่าย
เพื่อให้เกิดความเชื่อใจกัน ขณะนี้ก็รอทางฝ่ายผู้อำนวยความสะดวกนัดวันเวลามาอีกครั้ง
พร้อมยืนยันว่าการพูดคุยมีความคืบหน้าตามลำดับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา
เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดำเนินการพูดคุยของรัฐบาลชุดนี้
จึงเตรียมที่จะทำหนังสือชี้แจงรายละเอียดการพูดคุยและพัฒนาการตั้งแต่ปี ห้าแปด
เพราะว่าการพูดคุยเป็นหนึ่งในเจ็ดของนโยบายการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ